เครื่องหัวเครื่องหัวใหญ่โตเลียนแบบเป่านะเนี่ย

ก็นั่งยิ้มมีความสุขได้น้องสาวอีกคนนึงแล้ว

นะคะ น้องกาย่าก็น่ารักมากๆนี่ก็ห่างกันประมาณ สองถึงสาม ปี คู่นี้เนาะ กำลังดี แสดงความยินดีด้วยนะคะมากันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้เนี่ยไม่ต้อง
ความยินดีอะไรเพราะว่าลูกเขากำลังน่ารักเลยนะคะคุณ
พ่อหมอโอ๊คคุณแม่โอปอแต่ต้องบอกเลยนะตั้งแต่มีลูกฝาแฝดออกมาเนี่ยไม่เคยได้เห็นคู่นี้เนี่ย
เขาถ่ายแบบแฟชั่นด้วยกันสักเท่าไหร่เลยนะคุณ
แฟนคลับก็เลยได้เห็นลุคใหม่ของพิธีกรคนเก่ง
ที่เปลี่ยนไปเลยคุณจากผมสั้นนะมาเป็นสาวสวมวิกผม
ลอนยาวสวยเก๋แบบนี้
นึกว่าแหม่มที่ไหนคุณ นั่นน่ะสิสายฝ่อชัด
สวยนะคะขณะที่คุณพ่อหมอโอ๊คเนี่ยนะคะก็ปรับลุคตัวเองจากหนุ่มขาวตี
มาเป็นแบบว่าแบดบอยนิดนึงมีไรหนวดเบาสงสัยมีลูกสาวน่ารักไง
คุณพ่อก็เลยต้องไว้หนวดไว้คราวกันบ้าง
ซึ่งนอกจากจะโชว์ความหรูหราของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็แอสเซอรี่ของทั้งคู่แล้วนะคะ
หมอโอ๊คค่ะคุณค่ะอวดความแซ่บเบานะจ๊ะ
ด้วยการเปลือยอกท่อนบนโชว์กล้ามแขนแน่นปัก
อะงานนี้ก็บอกเลยว่าคืนกำไรให้กับแฟนๆได้ชมกันก็แล้วกันนะคะคุณพ่อคุณแม่

คุณพ่อคุณแม่ยังแซ่บอยู่เลยอะลูกนี่เริ่มโตขึ้นเรื่อยแล้วนะ
คือกำลังแบบวัยกำลังแบบน่าฟัดน่ารักมากเลยนะคะ
คู่ดูแลตัวเองดีมากคุณโอปอลดิฉันมองไกลไม่นับส่วนสูงนะ
เจอจือนิดนึง คุณก็ได้อยู่นะ เอาล่ะคุณผู้ชม